เราเปิดเรียนแล้วมีเรียนทั้งออนไลน์มีเรียนทั้งออนไซต์
พอเปิดเรียนออนไซต์คนก็เริ่มหา
ฮาครูหลายรอบแล้วรอบที่แล้วมีโรงเรียนอะไรนะ
ที่รักลูกรักนักเรียนอะไรแล้วครูถือไม้ฟา

มีอีกฮะที่จะพาไปครูสายฮาฮาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ

ระหว่างเงินกับสมองหนูจะเลือกอะไร

แน่นอนค่ะ ทุกคนก็ต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่มี
พี่ต้นพี่ปุ้ยครับ เงินกับสมองเลือกอะไรครับ

ครับผมไม่ลังเลเลยล่ะ เออ เออ

จริงโอ้โหเป็นคลิปที่เขาบอกว่าฮากระจายอยู่ในขณะนี้นะครับ

เป็นการ เตรียมกันนะฮะ
แต่มาแชร์ความเฮฮาลงติ๊กต๊อกแบบนี้
ก็ดูกันคลายเครียดสิครับอมยิ้มเลยนะฮะ